เอาล่ะไปดูความเดือดร้อนของชาวสวนดอกดาวเรือง
คือดอกดาวเรืองเนี่ยถูกแนะนำให้ปลูกครับ
แล้วมันดีตรงไหนดีตรงที่มันใช้น้ำน้อย
แล้วการไหว้พระทำอะไรแบบนี้ต้องใช้ดอกดาวเรือง
ก็เลยขายดี มีคนมาเขาบอกว่าเป็นแม่ค้าคนกลาง
มาติดต่อขอซื้อดอกดาวเรืองมากกว่าหนึ่งแสนดอก
ไปส่งเรียบร้อย ไม่จ่ายเงินบอกว่ามันไม่ได้ตามไซส์ฮะ
โอ้โหแล้วได้เข้าไปรวบรวมมาทำกันหน้ามืดเลยดิ
เกษตรกรผู้ปลูกดอกดาวเรืองนะครับ
ในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำหกรายด้วยกัน
พวกเขาได้รับความเสียหายจากการถูกแม่ค้าคนกลาง
จากกำแพงเพชรมาเจรจาขอซื้อดอกดาวเรืองที่ปลูกไว้สามครั้ง
รวมกันแล้วเนี่ยแสนกว่าดอกครับคุณผู้ชมครับ
ทำสัญญาซื้อขายกันไว้เป็นหลักฐาน
พอตัดดอกดาวเรืองเหมารถไปส่งที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะ
ตั้งแต่เดือนมีนาคมผ่านไปสองสัปดาห์ยังไม่ได้เงินเลย
ตามที่สัญญากันไว้ติดต่อไปก็ปิดเครื่อง

ชาวสวนก็เลยเอาหลักฐานมาแจ้งความไว้ที่สพนางรองครับ
นางสาวพัทราพรคำคูณนะครับ

หลังจากแม่ค้าคนกลางมาติดต่อขอซื้อดอกดาวเรืองจำนวนมากนะครับเธอ

ไปรวบรวมดอกดาวเรืองจากผู้ปลูกอีกห้ารายเนี่ย
ก็บดอกดาวเรืองส่งได้สามชุดนะครับ

มูลค่าเนี่ยหลายหมื่นบาทครับแต่เงินยังไม่ได้รับ
พอไปทวงถามกลับได้รับคำตอบว่า
ทำให้เธอฐานะคนรวบรวมและเกษตรกรอีกห้าคนเดือดร้อนสิครับ
อยากจะให้แม่ค้าคนกลางคนนี้เนี่ยออกมารับผิดชอบด้วย
เพราะตอนนี้แจ้งความไว้แล้ว
อย่างที่ผมนำเรียนฮะดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้างครับ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่แม่ค้าคนกลางคนนี้แหละ
เธอมาชี้แจงบอกว่าจริงที่ทำสัญญาซื้อดอกดาวเรืองกัน
แล้วให้ขนไปส่งที่กำแพงเพชรน่ะ
แต่เมื่อตรวจดอกดาวเรืองเธอบอกว่าแม่ค้าคนกลางบอกมันผิดไซส์ครับคุณนักข่าว
ไม่ได้ขนาดตามที่ตกลงกันไว้เธอบอกเธอขายไม่ได้เธอก็ต้องทิ้ง
ก็เลยไม่ยอมจ่ายค่าดอกดาวเรืองเพราะว่าไม่ได้เป็นไปตามสัญญา
ส่วนไอ้ค่าขนส่งค่าอะไรที่เอามาส่งเนี่ยนะเฉพาะค่าขนส่งเธอบอกเธอจ่ายฮะ
เอาล่ะเดี๋ยวคงต้องเป็นคดีความกันต่อไปครับ